นี้เนี่ยตัวสามีก็เครียด
ว่าจะกระโดดน้ำตายที่สะพาน
ตามมาดูไม่เจอร่างสามีแล้วเจอแต่รองเท้านะคะ
ทีนี้กู้ภัยต้องงมค้นหากันอยู่นานเลยค่ะ
แล้วใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยกว่าจะเจอ

คือกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะมาก่อเหตุ
ขับรถออกมาจากที่พักตั้งแต่ประมาณตีสี่

คราวนี้พอตีห้าเนี่ยขับมาถึงสะพานข้ามแม่น้ำปราจีนบุรี
ทีนี้ พอรถเขาขับมาถึง
ก็ขับข้ามสะพานแล้ววนกลับมาจอดที่หน้าร้านอาหาร
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ต้องไปไล่ดูต่อ
กล้องในรถเห็นภาพแค่นี้แล้ว
พอวนรถกลับมาเสร็จแล้วต้องไปดูกล้องที่ไหนต่อล่ะ
ไปที่กล้องวงจรปิดของร้านอาหาร

ส่วนกล้องวงจรปิดของร้านอาหารเนี่ยเป็นภาพตอนที่
ตัวผู้ชายคนนี้ลงจากรถที่วงแดงอยู่เนี่ยค่ะ
เขาจอดรถแล้วเขาเดินไปที่กลางสะพาน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีได้รับแจ้ง
ว่ามีคนกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำปราจีนบุรี
จุดที่เกิดเหตุอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
บนถนนสายสามศูนย์หกเก้าท่าประชุมประจันตคาม
ที่ศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วจุดที่เกิดเหตุตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ยนะคะ
รถคันนี้เป็นของนายวินัยจันสว่าง
อายุ สามสิบสอง ปี จอดอยู่เชิงสะพานข้ามแม่น้ำปราจินบุรี
รถเนี่ยไม่ได้ล็อกกุญแจยังเสียบไว้อยู่ที่รถ
โทรศัพท์ก็ยังอยู่หน้ารถนะคะ

ภรรยาของนายวินัยก็คือนางสาวอัชราพร
ชินทวันอายุสามสิบปีก็มาถึง

เอามือถือของภรรยายื่นให้ผู้สื่อข่าวดูเลย
บอกว่าเนี่ยมันเป็นข้อความที่สามีแชทมาหาเธอ
คือในข้อความนี้นะคะระบุว่า
สามีบอกว่ามาเอารถตรงสะพานท่าประชุมด้วยนะตัวเอง
ในอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้ว
ในไม่อยากทำให้ปูเสียใจเพราะในอีก
ในไม่เคยทำให้ปูมีความสุขเลย

ในจะกระโดดน้ำตายในเครียดปวดหัวมาก
ซึ่งอันนี้เป็นข้อความที่ภรรยาเอาให้ดูเนี่ยนะคะ
ภรรยาก็บอกด้วยบอกว่าก่อนหน้านี้
สามีเคยบ่นว่าปวดหัวเครียดซึมเศร้า
เขาเป็นคนเงียบขรึมแล้วไม่ค่อยบอก

ถามภรรยาไปว่าสามีเคยไปหาหมอไหม
ภรรยาบอกว่าก็ไม่เคยไปหาหมอเนี่ยนะคะ
แล้วตัวสามีทำงานอยู่ที่โรงงานประกอบรถยนต์แห่งหนึ่ง
แล้วก็ทำงานหนักด้วยสามีเคยบอกว่าเหนื่อย

เบื้องต้นนี่เขามีปัญหาอะไรไหม?
มีมั่งมันก็มีมั่งอะค่ะครับ

เขาก็จะมาคิดฆ่าตัวตายตอนนี้คือเรา

คือตอนนั้นทำงาน หนูก็มาไม่ทันแล้วเพราะ
นี่ค่ะระหว่างที่พอภรรยามาถึงแล้ว
กู้ภัยมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานที่ปราจีนบุรี
คาดว่าน่าจะกระโดดน้ำที่สะพานท่าประชุมนะคะ
เพราะว่ากลางสะพานข้ามแม่น้ำปราจีนบุรีตรงนี้มันมีรอย

ปลายมีรอยจิกเหมือนกับทิ้งตัวลงไปในน้ำ
แล้วน้ำตรงนี้ค่ะมันลึก
ลึกประมาณ สี่ถึงเจ็ด เมตร กว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร
ระดับความสูงจากสะพานลงมาประมาณสิบห้าเมตร
เจ้าหน้าที่เขาก็หาร่างนายวินัยตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
จนถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นยังไม่มีวี่แววเลยนะว่าจะพบร่างของนายวินัย
แม่ของนายวินัยมาถึงก็จุดทูบสามสิบหกดอก
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้พบลูกชายโดยเร็ว

บอกว่าลูกชายไปหาที่บ้านไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
ลูกไม่เคยบอกเรื่องครอบครัวเลย
ซึ่งพอแต่งงานแล้วก็พาแฟนแยกมาอยู่ที่ห้องเช่าที่ปราจีนบุรี
แล้วภรรยาก็ทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่
ลูกทำงานอยู่ที่บริษัทเกี่ยวกับรถยนต์
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสองขวบครึ่งเป็นลูกสาว
ทีนี้ลูกสาวไม่ได้อยู่กับตัวพ่อแม่นะ
แต่ไปอยู่กับทางคุณปู่คุณตาคุณยายที่อุบล
ทีนี้ตัวพ่อผู้ตายก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะลูกชายมีอะไรถึงมาก่อเหตุแบบนี้
มาทำแบบนี้ทุกคนเป็นห่วงแล้วอยากจะเจอลูกชายเร็ว
ทีนี้หลังจากจุดทูปได้ไม่นานค่ะคุณผู้ชม

ทีมกู้ภัยก็พบร่างของนายวินัยเสียชีวิตอยู่ใต้น้ำ

เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาแล้วก็ให้แพทย์ไปชนะสูตร
ก็ใช้ระยะเวลาในการค้นหานานกว่าหกชั่วโมงนะคะ

คือผู้เสียชีวิตสวมกางเกงขายาวสีขาว
เสื้อยืดสีขาวลายแดงเนื้อตัวขาวซีด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
ให้แพทย์ชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะคะ นะครับ